หมี่โคราชคือรูปแบบการถนอมอาหารแบบหนึ่งของคนโคราช เพราะแต่เดิมพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการเพาะปลูกข้าวเจ้าเป็นจำนวนมาก
จึงมีการนำข้าวเจ้าที่เป็นผลผลิตมาแปรรูปเป็นหมี่โคราช ซึ่งเป็นรูปแบบอาหารที่สามารถเก็บไว้ทำกินได้นาน
โดยหมี่โคราชนี้มีเอกลักษณ์ที่ได้รับความนิยมด้วยมีลักษณะเป็นเส้นแบนสีขาวมีความเหนียวนุ่ม
และสามารถทำได้ทั้งแบบหมี่โคราชแบบเป็นเส้นสดและหมี่โคราชแบบเส้นแห้ง